เรื่องหนึ่งค่ะสำหรับใครที่เคยไปค้ำประกันให้คนอื่น
อยากให้ตั้งใจอยากให้ตั้งใจฟังข่าวนี้ให้ดีนะ
หรือถ้ายังไม่ได้ค้ำประกันใครแต่คนนั้นเขาติดต่อมา
ค้ำประกันให้หน่อยระวังไว้นะ
ใช่ คือที่คุณสืบสกุลพูดแบบนี้
เวลามีคนติดต่อมาคุณจะปฏิเสธยังไง
มันพูดยากเหมือนกันนะคะผู้หญิงคนนี้ค่ะอายุห้าสิบหกปี
เธอไปเซ็นค้ำประกันมอเตอร์ไซค์ให้กับเพื่อนต่างหมู่บ้าน
แต่ไปมาคุณผู้ชมบ้านที่เธออยู่ทุกวันเนี่ย
เธอกลับถูกยึดบ้านแล้วเนี่ยจะโดนให้ไล่ออกจากบ้าน
เดือนกุมภาพันธ์นี้เรื่องนี้มันค่อนข้างสลับซับซ้อน

เพราะว่ามันมีเรื่องของทนายมาเกี่ยวข้องด้วย
ทนายตอนแรกคิดว่าจะมาช่วยเหลือเธอ

แต่ท้ายที่สุดเหมือนกับทนายเนี่ยจะทำให้เธอต้องเดือดร้อนนะคะ
เล่าเหตุการณ์นี้ก่อนค่ะเดี๋ยวให้ฟังเอ่อ
ไปดูเวลาที่เธอเสียใจเธอร้องไห้เธอเจ็บช้ำ
มันหนักขนาดไหนเดี๋ยวไปดูก่อนค่ะ
หลายหน่วยงานมามาเบิ่งป้าเนี่ย อยากจะขอร้องนายทุนแบบไหน อยากจะกราบขอนายทุนยังไง จ้ะ จ้ะฉันอยากจะกราบขอนายทุนนะ ทำให้แบบให้ให้ให้ให้ขอซื้อคืน จ้ะ ป้าบ่เอาบ่ขออยู่แบบ ขอซื้อคืน เนี่ยให้สัมภาษณ์กับนักข่าวไปก็น้ำตาคลอไปนะคะ
คือคุณป้าก็คือคุณป้าวัฒนาคงงามอายุ ห้าสิบหก ปี
ป้าไปค้ำประกันรถมอเตอร์ไซค์ให้กับเพื่อนต่างหมู่บ้าน
ปรากฏว่าป้าเนี่ยถูกฟ้องมูลค่าหนี้มันคือ แปดหมื่น บาทนะ
แต่ว่าบ้านหลังที่ป้าอยู่ทุกวันนี้
เป็นบ้านพร้อมกับที่ดินสิบสี่ไร่ป้ากำลังจะโดนยึดค่ะคุณผู้ชม
เรื่องนี้ผู้สื่อข่าวของเราได้รับการร้องเรียนมาจากชาวบ้านสายโทใต้

บอกว่าป้าวัฒนาเนี่ยมันเดือดร้อนเหลือเกินอยากที่จะร้องขอความเป็นธรรม
แล้วตอนที่ผู้สื่อข่าวไปถึงหน้าบ้านป้าวัฒนา

อ่านข้อความในป้ายเนี่ยนะป้าวัฒนาเขียนว่า
ท่านนายกลุงตู่ช่วยชาวบ้านด้วยค้ำประกันรถมอเตอร์ไซค์ แปดหมื่น บาท
ยึดที่ดินสิบสี่ไร่ถูกจับขังคุกไม่มีที่ยืนในสังคมแล้ว
แล้วก็ตัวโตเลยค่ะว่าเดือดร้อนมากจริง
โอ้โหคุณผู้ชมทีนี้ไปสอบถามคุณป้าวัฒนาค่ะ
ป้าแกก็เล่าย้อนไปเลยนะตั้งแต่ปีห้าแปด
บอกว่าป้าเนี่ยรู้จักกับคนต่างหมู่บ้าน
คนต่างหมู่บ้านคนนี้มาติดต่อให้ป้าช่วยค้ำประกันรถมอเตอร์ไซค์
ให้กับบริษัทชื่อดังเราไม่บอกชื่อแต่ว่าเราบอกที่สาขา
ที่อำเภอบ้านกรวดตอนนั้นป้าไม่ได้ขาดอะไร
ก็เห็นว่าเออต่อให้อยู่ต่างหมู่บ้านแต่อย่างน้อยก็เป็นคนรู้จักกัน
ก็เลยค้ำประกันให้ทีนี้ผ่านมาสองปีก็คือปีหกศูนย์ค่ะ
บริษัทแจ้งมาบอกว่าป้าป้าไม่ได้จ่ายค่างวดตามสัญญานะ
แล้วให้ป้าเนี่ย มาติดต่อเราจะได้คุยกันจะได้เจรจากัน
แต่ป้าไปไม่ได้เพราะว่าคุณป้าเองก็ป่วย
แต่ทีนี้ค่ะคุณป้าได้รับการประสานมาจากทนาย
ทนายคนนี้เขาบอกว่าเป็นตัวแทนของบริษัทนี้
บอกกับคุณป้าบอกว่าเอางี้ป้าถ้าป้าไปไม่ได้อะ
ป้าเซ็นใบมอบอำนาจกลับมาแล้วเดี๋ยวทนายเนี่ยจะไปดำเนินการให้
ก็ป้านะไม่ได้คิดอะไรก็เซ็นเพราะว่าเดี๋ยวคิดว่าให้ทนายไปดำเนินการให้
จนมีป้ายมาติดที่หน้าบ้านค่ะว่าบ้านคุณป้าโดนยึดทรัพย
โดนขายท่อตลาดแล้วบ้านนี้ มีที่ดินสิบสี่ไร่คุณผู้ชม
อยู่ทุกวันนี้อยู่ดีมีป้ายมาติดว่าจะโดนยึด
ป้าก็ตกใจสิคะแล้วป้าบอกว่าเอ๊ะฉันเป็นแค่คนค้ำอะ
โดนขนาดนี้เลยเหรอ ทีนี้ป้ามารู้ว่าบริษัทให้ทนาย
ฟ้องเงินค่าผิดสัญญาเป็นจำนวนเงิน แปดหมื่นสองพัน กับอีกสี่สิบ บาท
ป้าก็คิดในใจแล้วว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าบริษัทเขาร้องมา
เรื่องค่าผิดสัญญามัน แปดหมื่นกว่าบาท
แต่ทำไมมันถึงขั้นโดนยึดบ้านเลยล่ะ
หลังจากนั้นค่ะคุณผู้ชมบ้านของคุณป้าถูกขายทอดตลาด
แล้วทางทนายนะก็บอกว่าเอางี้ป้า
ไปร่วมประมูลทรัพย์ แล้วป้าไม่ต้องคัดค้านอะไรนะ
มันไม่มีประโยชน์เดี๋ยวป้าไม่ต้องห่วง
ผมจะช่วยเองทนายบอกแบบนี้นะ
จนกระทั่งเคาะประมูลทั้งบ้านและที่ดินได้เป็นเงิน สามแสนสี่หมื่น บาท
แล้วป้าตั้งใจจะซื้อบ้านหลังนี้คืนจากคุณทนาย
ก็คุณทนายเดี๋ยวป้าขอซื้อคืนนะห้าแสนได้ไหม
แต่ทนายบอกว่าไม่ได้หรอกครับป้า
ถ้าป้าจะซื้อคืนเนี่ยขายสี่ล้านบาท
ป้าแบบเข่าซุดเลยค่ะ
กินไม่ได้นอนไม่หลับบ้านหลังนี้คุณผู้ชมสี่ล้านอะ
แล้วล่าสุดนะทนายคนนี้ก็ได้ให้ตำรวจสพบ้านกรวดเนี่ย
เชิญตัวป้าไปโรงพัก
แล้วก็แจ้งข้อกล่าวหากับป้าว่าป้าเนี่ยบุกรุกจับขังเลยค่ะ
ซึ่งก็มีการขอให้ผู้ใหญ่บ้านเอาเงินห้าพัน

แล้วทนายบอกว่าป้าต้องย้ายออกจากบ้าน
ภายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้
ป้าบอกว่าตอนนี้ไม่รู้ว่าจะทำยังไงแล้วอะ
นับดูอีกไม่กี่วันก็จะถึง ยี่สิบเจ็ด กุมภาแล้ว

ในบังคับคดีน่ะสามแสนสี่หมื่น
แล้วป้าขอซื้อคืนว่าให้ป้าซื้อคืนซะป้าสิให้กำไร
สิไปกู้ไปยืมร้อยละหาละสิบมาซื้อน่ะ
ให้ลูกเต้ากู้ยืมมาให้ซื้อน่ะจะให้ห้าแสน

เขาบอกเขาไม่ขายเขาจะขายสี่ล้าน เนี่ย

แต่ทีนี้พอเราฟังจากคุณป้าแล้วรู้แล้วแหละว่าคุณป้าเดือดร้อน
ก็เลยต้องไปถามบริษัทรถมอเตอร์ไซค์ที่เกี่ยวข้อง
พอไปถามเจ้าของบริษัทนะก็ได้รับคำตอบ
บอกว่าบริษัทให้ทนายฟ้องร้องเรียกค่ารถคืนเท่านั้นเอง
บริษัทสาบานเลยว่าไม่ได้ให้ทนายไปยึดทรัพย์
เพราะว่าบริษัทก็ทำการค้ามายี่สิบกว่าปีไม่เคยคิดแบบนี้
ส่วนเหตุการณ์ที่บอกว่าถึงขั้นยึดบ้านยึดที่ดินเนี่ย
อันนี้บริษัทบอกนะคะว่าทนายน่าจะแอบทำเอง
เพราะว่าเพิ่งรู้ว่าทนายไปฟ้องเองและทนายก็ซื้อบ้านเอง
แต่ถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยอะไรก็ตาม
ทางบริษัทนี้บอกว่าพร้อมที่จะให้ตรวจสอบเส้นทางการเงิน
ระหว่างทางบริษัทกับทนาย
ว่าในช่วงที่มีการประมูลซื้อบ้านประมูลซื้อที่ดินเนี่ย
มันมีการเชื่อมโยงทางการเงินมาเกี่ยวข้องกับกรณีนี้หรือเปล่า
เพราะว่าทางบริษัทเองก็ยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้อง